นะครับฝั่งของบัวกับแพนกับนิวนี่วิวเนี่ยได้มีการไปตาม

ในส่วนนี้เนี่ยจริงแล้วเนี่ยคุณจะมาอ้างเหตุบันดาลโทษะไม่ได้แล้ว
คือเอางี้นะคือ สิ่งที่ บัวกำลังจะบอก
เรื่องความสัมพันธ์ของปุ้ยกับนุ่น
หรือจะอิงกับนุ่นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอันนั้นเนี่ยทนายแก้วบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับสิ่งที่มีการ

พวกหนูเคลียร์กันแล้ว หนูเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วค่ะก็
คืออย่างนี้ครับผมขออนุญาตอธิบายหลักกฎหมายว่า
กรณีที่มีเหตุที่เขาเรียกว่าบันดาลโทษะ
สมมุติว่ามีการถูกด่าหรือว่ามีการดูถูกเหยียดหยามอะไรก็ตามเนี่ย
ถ้าเกิดเรากระทำตอบโต้ไปในกรณีที่เหมาะสม
โอเคตรงนี้ได้รับลดหย่อน
แต่ในช่วงที่เขาด่าว่าจะเป็นลูกอะไรก็ตามเนี่ย

หมายความว่าช่วงที่คุณเลี้ยวขวากับเลี้ยวซ้ายตอนนั้นน่ะมันตัดตอนแล้ว แต่การที่พวกคุณสามคนหรือว่าจะกี่คนก็ตามเนี่ยมาลุมทำร้ายนุ่นเนี่ยถือว่าเป็นการทำร้ายร่างกายคนอื่นเขา ต้องรับผิดฐานตัวการ
ร่วมทั้งหมดถึงแม้ว่าใครก็ตามที่ไม่ได้ต่อยไม่ได้ตีก็ตาม
ก็ต้องร่วมกันครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชม